ช่วงนี้ได้เวลาตรวจสอบดวงชะตากับ

สวัสดี สวัสดีครับหมอไก่ครับ
เมื่อวานนี้หมอไก่แอบเกริ่นเอาไว้แล้ว
ว่าวันนี้จะมาพูดถึงสามราศีที่มีเกณฑ์จะได้ลาบแบบ

ในช่วงนี้จะมีอยู่สามราศีนะคะที่แบบว่าโชคดีมาก
มีโอกาสที่แบบจะได้ลาบลอยอยู่ดีก็ได้มา
เอามาเลยราศีแรก คือ ราศีแรก
คือชาวราศีเมทุนนั่นเองค่ะ ราศี

เฮ้ย ราศีเมถุนนี่ ราศีผมนะทำไมท็อปฟอร์มอย่างนี้

วันนี้เป็นยังไงครับราศีเมทุน
ชาวราศีเมทุนนะคะถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีนะคะ

จะติดอยู่นิดเดียวก็คือเรื่องของสุขภาพนี่แหละนะคะ

การเงินก็ดี การงานก็ดีมากครับ

ในช่วงนี้เป็นช่วงของการกรอบโกยเงินทองเลยก็

ใช่นะคะในช่วงนี้เขาเรียกว่ามีเกณฑ์เงินทับตัว
หมายถึงว่าจะสามารถหาเงินหาทองเข้ากระเป๋าได้เยอะ
ใบตองคุณหมอไก่

ตัว เงิน ใช่ไหมคะ เอาอย่างนั้นเลย ตัวที่มีเงินและมีทั้งทองโอ้ยดีจังเลย

คือชาวราศีเมทุนคือดวงดีหมายถึงว่า

จะสามารถเมคมันนี่เข้ากระเป๋าได้เยอะอะไรอย่างนี้นะคะ
ชาวราศีเมทุนเนี่ยนอกจากแบบจะได้ลาบจากความพยายาม

ซึ่งมันเป็นลาบที่แบบแน่นอนเนาะแน่แท้นะคะ
แล้วยังมีโอกาสที่จะได้ลาบแบบฟุก
ไม่ได้ตั้งใจอยู่ดีก็ได้มาแบบงงอะไรอย่างนี้นะคะมีโอกาส

ทำไมไม่เตือนล่ะครับ

ประเทศไทยเราไม่ได้มีแค่ผมราศีเมทุนคนเดียว
บอกทุกคนนะครับชาวเมถุนอย่าเพิ่งชะล่าใจ
ถ้าหากจะไปเสี่ยงดวงอะไรก็พอประมาณ

เอาเป็นว่าช่วงนี้มีเกณฑ์มันอาจจะมาฟลุกแบบอื่นก็ได้เหมือนกันนะคะเอาล่ะ
อีกหนึ่งราศีที่มีเกณฑ์จะได้ลาบแบบฟลุกเหมือนกันก็คือ

ใช่ค่ะสำหรับชาวราศีสิงศ์นะคะเรียกได้ว่าดวงดีแบบจัดหนักจัดเต็มนะคะ
เพราะว่าดาวพระหัสบดีซึ่งเป็นดาวบุญใหญ่

เล็งดวงชะตาแบบระยะยาวนะคะ
ส่งผลทำให้ดวงชะตาของชาวราศีสิงศ์เนี่ยเขาเรียกว่าดวงดีแบบ

ใช่ค่ะก็คือเขาเรียกว่าขอบเขียงการดวงดีเนี่ย

เรียกได้ว่าดวงดีข้ามปี

ใช่นะคะ ก็คือชาวราศีสิงศ์นะคะ

ใช่เลยค่ะก็คือจะสามารถแบบว่าสร้างเนื้อสร้างตัว

ตั้งหลักปรักฐานได้ด้วยตัวของเขาเอง

แล้วพอส่องดวงชะตาในช่วงนี้
ถ้าดาวถ้าดวงชะตาในในช่วงนี้นะคะ
เขาเรียกว่าดวงเกี่ยวกับเรื่องของการเงินโอ้โหแบบดีมาก

เลยมีโอกาสว่าอาจจะได้ลาบมาแบบฟลุกด้วยสำหรับราศี
ใช่ค่ะคือส่วนใหญ่เนี่ยเงินของชาวราศีสิง
จะมาจากการทำงานนั่นแหละนะคะจากน้ำพักน้ำแรง
แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ลาบแบบฟุกแบบไม่ได้ตั้ง
ใจ อาจจะได้นิดหน่อยจากไอ้สิ่ง
ที่ไม่ได้ตั้งใจแล้วได้มาแต่เรื่องการงานนี่แน่นอน
คอนเฟิร์ม ก็ต้องตั้งใจทำงานด้วยนะ อันนี้แน่นอน ใช่แล้วเพราะว่าราศีสิงห์
นี่เกณฑ์เรื่องงานเขาก็ดีเหมือนกัน
งินน่าจะดีจากกัน โอ้ได้เวลาคำรามแล้วล่ะ
ยังไงคะ โอ้ยคำรามน่ากลัวมาก

ส่วนอีกหนึ่งราศีที่มีเกณฑ์จะได้ลาบแบบฟลุกเหมือนกันก็คือ
ในช่วงนี้เนี่ยอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหชีวิตเนี่ยมันมีความวุ่นวายซะเหลือเกินนะคะ
จะมีเรื่องให้คิดให้เครียดให้กังวลใจบ้างนะคะ
ไหนตะกี้บอกว่าดวงดีใช่ไหม นะคะ ใช่
คืออย่างนี้ค่ะคือชาวราศีกันเนี่ย
กับหลายเรื่องก็จริงการงานการใช้ชีวิตนะคะ
แต่ว่าจะมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ทำให้แบบชุ่มชื่นอุรา
ที่ทำให้แบบว่ามีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไป

นั่นไงที่สำคัญเป็นกำลังใจในชีวิตที่ดี

มีโอกาสที่จะได้ลาบพอหอมปากหอมคอ

เป็นแสงสว่างในการใช้ชีวิตต่อไป ใช่ใช่ค่ะ
แปลว่าราศีกันเองอาจจะมีปัญหาอะไรบ้างเล็กน้อยช่วงนี้
แต่มันอาจจะมีอะไรดีเข้ามาให้เรารู้สึกกระชุ่มกระชวยยังไง

มีเกณฑ์จะได้ลาบแบบฟลุกนะจ๊ะสำหรับสามราศีนี้
อย่างนี้ค่ะแล้วบางคนบอกว่าเอ๊ะอย่างหนูราศีกุมราศีอื่น

หมอไก่มีเคล็ดลับที่อยากจะเสริมเรื่องของโชคลาภในช่วงนี้ไหมคะ

ถ้าสมมุติว่าจะให้แบบไปไหว้พระไปอะไรมันอาจจะไม่ทันแล้ว

อย่างแรกนะคะก็คือให้คุณเปิดไฟก่อน
เปิดไฟเปิดไฟในบ้านนะคะอย่าอยู่แบบ
อย่าอยู่มืดบางคนบอกว่า เข้าบ้านเหมือนเข้าถ้ำ ค่ะ

โอ้ยเดี๋ยวก่อนมันจะไปเปิดไฟมือถือ

เปิดไฟในบ้านนะคะโดยเฉพาะบริเวณหน้าบ้านเนี่ยอย่าให้มืดเลย

ใช่ค่ะเพราะว่าการเปิดไฟโดยเฉพาะบริเวณหน้าบ้าน
เขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นการกระตุ้นพลังหยาง
เป็นการเรียกทรัพย์ให้เหมือนกับว่าทรัพย์โชคดีอะไรอย่างเงี้ยเข้าบ้านเรานะคะก็คืออย่า เอาอย่างนั้นเลยเหรอคะ เอาเฉพาะหน้าบ้านก็ดี ค่ะตอนนี้ทุกคนเดินเปิดไฟทั่วบ้านแล้วค่ะ ได้ไหมคะ เอาแค่หน้าบ้าน เอาเป็นการแบบเรียกพลังทรัพย์ เอาแค่หน้าบ้านเนาะ

ใช่ค่ะส่วนอีกวิธีหนึ่งง่ายเลยก็คือ อะไรครับงดทำการบ้านเหรอครับ
งดกวาดบ้าน งดกวาดบ้าน งดงด

สะอาดบ้านหรือว่าการกวาดบ้านนะคะเพราะว่า

อ๋อมันจะกวาดโชคลาภออกไป ถึงว่าบ้านดิฉันฝุ่นแน่นเลยช่วง

แต่เรื่องของเรื่องเนี่ยเอาแค่วันนี้นะ

ไม่มีแรงจับไม้กวาด

แล้วก็ยังไงซะขยันทำมาหากิน

สำหรับเคล็ด ลับดีๆ นะคะ ขอบคุณหมอไก่นะครับ